คุณผู้ชมคะในช่วงบ่ายที่ผ่านมา
มีข่าวที่ทำให้หลายคนตกออกตกใจ
เป็นการรายงานข่าวในลักษณะที่ว่ามีสารเคมีอันตรายรั่วไหล
ภายในซอยพหนโยธิน ยี่สิบสี่ นะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นกรณีที่เจ้าของอาคารแห่งหนึ่งค่ะ
ในซอยพหลโยธิน ยี่สิบสี่ เขาให้นักธุรกิจชาวเกาหลีเช่าอาคาร
หมดสัญญาแล้วเขาก็เลยเข้าไปตรวจสอบอาคารนะคะ
ปรากฏว่าพบถังสารเคมีเกรงว่าจะเป็นอันตราย
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ภายหลังจากรับแจ้งนะคะว่าพบถังสารเคมี

ภายในซอยผนโยธิน ยี่สิบสี่ แยก สองถึง
เจ้าหน้าที่สำนักงานปรมนูเพื่อสันติ

ตำรวจและทหารก็ได้ร่วมกันค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เพื่อไม่ให้ประชาชนภายนอกเข้าไปด้วย

นายพิเชษดุรงคเวโรธ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี

ระบุว่าถังดังกล่าวเป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพด้วยรังสีแกมมา

โดยใช้เอ็กซาเรย์เครื่องจักรที่ชำรุด
ที่ไม่สามารถตรวจสอบภายในได้
และจากการตรวจสอบภายในอุปกรณ์ดังกล่าว
และยืนยันว่าไม่เป็นอันตรายต่อประชาชนค่ะ
แต่เพื่อความสบายใจจะนำอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปเก็บไว้
ที่สำนักงานปรมนูเพื่อสันติเพื่อทำลายทิ้งต่อไป
ส่วนผู้ที่นำอุปกรณ์มาทิ้งไว้ถือว่าผิดตามพระราชบัญญัติ
พลังงานปรมนูเพื่อสันติปี สองพันห้าร้อยสี่ นะคะ
เนื่องจากกำจัดไม่ถูกต้องพร้อมแนะนำประชาชน
หากกล่องหรือถังลักษณะดังกล่าวนี้ถ้าหากว่าพบเจอ
ให้ออกห่างและแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบค่ะ
นางพิมชยาสุระสารพันธ์ผู้ดูแลอาคาร

ปล่อยให้นักธุรกิจชาวเกาหลีเช่าอาคารนี้
จากนั้นนักธุรกิจคนดังกล่าวเดินทางกลับประเทศไปแล้ว
ก็เลยเข้าไปเคลียร์สิ่งของภายในอาคาร
อยู่ระหว่างการปรับปรุงแต่ปรากฏว่าไปพบถังสารเคมี
อยู่ชั้นสองก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบค่ะ